นายก นายกทำ ไอ เอฟ เหรอ นายกลดน้ำหนักเหรอคะ?
ทำไมอะ คือช่วงนี้บอกว่าทำงานเยอะ
ไม่มีเวลาออกกำลังกาย คนเป็นนายกกับคุณเอาเอาภาพ
มาวางคู่กันได้เลย ใช่คือบางคนจะเปรียบเทียบให้เห็นเลยอะ
โอ้ก่อนเข้ามารับตำแหน่งเป็นยังไงเอารับตำแหน่งแล้วเป็นยังไง
แล้วนี่ นายกลดน้ำหนักทำ ไอ เอฟ ไปเดินดูโรงอาหารในทำเนียบไหน
พ่อค้าแม่ค้าเอาอะไรหลายอย่างให้ชิมไม่เอาอะไม่ชิม
ทานไม่ได้ครับเพราะว่า อดอาหารเช้าอยู่ ทำไมต้องอดอาหารเช้าคะ
พักลำไส้บ้าง แล้วทานอะไรแทนคะ ทานน้ำอย่างเดียวเลยครับน้ำกับกาแฟห้ามใส่น้ำตาลด้วย
อะไรอย่างนั้นแหละใช่ คือคืออย่างนี้ข้อมูลเนี่ย
มันมีสองข้อมูลณปัจจุบัน คือดอมบอกพี่เมื่อวาน ค่ะ
ซึ่งพี่ก็ยึดถือมาตลอดว่าอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ
แต่ว่าอีกข้อมูลหนึ่งเขาออกมาบอกว่า
ถ้าสมมติว่าคุณงดมื้อเช้าแล้วไปทานสายสักหน่อย
สักหน่อยมันจะทำหน้าที่เผาผลาญไขมัน
อันนี้ให้เป็นข้อมูลคุณผู้ชมเลือกเลือก
ใช่แต่อันนี้เนี่ยเมื่อวานสายหน่อยค่ะ
พอประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเสร็จปั๊บ
นายกค่ะก็เดินมาที่โรงอาหารข้างสำนักอาคารสำนักประหลัดอะ
นายกก็บอกนะโอ้โหแต่ละเมนูคุณผู้ชม
น่ากินมากพี่เบิร์ตตอนไปทำข่าวที่นู่นเป็นไง
นี่ริมคลองป่ะ น่าจะริมคลองใช่ไหมริมคลองกลางทำเนียบใช่ไหม
ผมไม่ไปหลายปีแล้วแต่ขอโทษนะตอนผมอยู่นะ

แล้วดูสิพ่อค้าแม่ค้าก็ชวนนายกไง
ให้ทานอันนู่นทานไอ้นี่แต่ว่านายกบอกว่าไม่ทานครับ
คืองดอาหารเช้าเพราะว่านายกทำงานหนัก

ทานพวกน้ำหรือว่ากาแฟไม่ใส่น้ำตาลมื้อเช้าแทน
ก็พอนักข่าวถามไม่รู้เสียงพี่ตายว่า

ก็อะไรประมาณนั้นซึ่งพูดถึงเรื่องทำ ไอ เอฟ หน่อยละกันค่ะ
คุณผู้ชมมันคือการลดน้ำหนักโดยคุมแครอรี่

นายกคุยแลกเปลี่ยนสอบถามแม่ค้าไม่
ถามเรื่องทำ ไอ เอฟ นะแต่ถามเรื่องค่าครองชีพแล้วก็

คือเขาจะเปรียบเทียบนายกแต่ละแต่ละสมัย

กาแฟไงกาแฟไม่ไม่ใส่น้ำตาลอะ

มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีเวลาที่เขากำหนดไง

ชั่วโมงแปดชั่วโมงทานข้าว เออ กิน สิบหก ไม่กิน แปด นี่คือเธอ
เห็นนายกไม่กินเธอก็เห็นรูปกะเพราไข่ดาว
ใช่ซึ่งซึ่งเอาจริงนะตอนที่นายกเดินคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ยกก็บอกว่าราคาที่แม่ค้าบอกว่าราคาไข่ราคาน้ำมัน
ตอนนี้มันอยู่ระหว่างการควบคุมราคาแล้วนายกก็บอกแหละ
แล้วก็เรื่องราคาน้ำตาลที่มีการปรับตัวเนี่ย
ตอนนี้จะคุมไม่ให้มันสูงไปกว่านี้
แล้วเมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตบอกอเมริกาโน่ที่กิน
อันนั้นเป็นร้านกาแฟผู้พิการทางการได้ยินนะคะ

มีพลังเติมพลังแล้วแล้วก็ไปทำงานที่ตึกไทยคู่ฟ้าต่อนะคะ
แต่เรื่องคุมอาหารมันก็มีหลายสูตรนะ

มีทั้ง ไอ เอฟ มีทั้งงดคาร์บงดแป้ง

น้องทั้งสองครับ คือพี่ก็ทำมาหลายอย่างแล้ว ครับ

ไม่ลดลงเลยครับต้องปรึกษาแล้วล่ะ